ช่วงนี้หลายคนหนีโควิดกลับไปที่บ้านเกิดนะคะ
อย่าลืมระวังอันตรายจากคลื่นความร้อนกันด้วย
เพราะว่าหลังจากนี้ประเทศไทยจะร้อนไปทั่วทั้งประเทศ

โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคกลางนะคะ
อย่าลืมใช้ครีมกันแดดป้องกันแสงแดดและพกร่มกันด้วย
ตัวร้ายที่ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนขนาดนี้
ยังคงเป็นหย่อมความร้อนรูปตัว แอล ค่ะ
ที่พัดปกคลุมบริเวณตอนเหนือของประเทศ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนนะคะ
ซึ่งอากาศเนี่ยอาจจะพุ่งสูงถึง สี่สิบสอง องศา
แล้วก็ไต่ขึ้นไปจนถึงสี่สิบสี่องศาเลยทีเดียว
ต้องระวังกันด้วยนะคะอย่างที่เห็นในแผนที่ค่ะ

ถึงว่าจะมีฝนตกลงมาบ้างเล็กน้อย
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะบรรเทาความร้อนได้นะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เก็บตัวอยู่ในบ้านดีที่สุดค่ะ
ส่วนที่ประเทศจีนมีข่าวร้อนเช่นเดียวกัน
ทำให้โอ้โหทุกคนต้องระดมกำลังจนถึงหกร้อยนาย

แล้วก็มีข่าวดีค่ะเพราะว่าสามารถระงับไฟป่าได้แล้ว
นะคะตอนนี้ก็ยินดีด้วยค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมช่วงนี้อากาศร้อนเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ